ไปดูคลิปคลิปหนึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเหมือนไวรัลไปแล้ว
ออสเตรเลียมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะช่วยน้องหมาของเขา
ถูกจิงโจ้จับล็อกคอเอาไว้

เดี๋ยวคือมันคือการล็อกคอจริงๆอะอารมณ์แบบ อารมณ์แบบมาสิ เหมือนล็อกไว้เป็นตัวประกันอย่างเงี้ย
แล้วนี่ จังหวะเข้าไปแบบว่าช่วยเหลือตัวประกัน เนี่ยดูสิ
แต่ดูเวลาจิงโจ้ยืนสองขานะดูความ สูง นะสูงเท่าคน เขาน่า กลัวนะ
แล้วเขาแข็งแรงมากหมา ก็พยายาม ดิ้น นี่นี่มาแล้ว ขาเขาแข็งแรงหาง เขาอะ
ขาและหางเขาที่ไว้ทรงตัวเนี่ยแข็งแรงมากนะคุณผู้ชม
นี่คือท่าเตรียมต่อสู้เลยนะ ดูสิ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผู้ชาย
ชาวออสเตรเลียคนนี้ค่ะไปช่วยสุนัขของเขาที่ถูกจิงโจ้ตัวเนี้ยล็อกคอเอาไว้เนี่ย
คือต่อยกันเหรอหรือไง ต่อยจิงโจ้จริงจิงโจ้ยกมือตกใจอะ
แล้วก็สุดท้ายพอต่อยกันไปพักหนึ่งก็แยกกันนะคะ จิงโจ้งง
คลิปนี้เนี่ยเผยแพร่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีคนเข้าไปดูสามล้านหกแสนกว่าคนแล้วอะ
หลายคนคิดว่าจิงโจ้มันดูน่ารักน่าเอ็นดูมีถุงที่ท้องอะไรแบบนี้นะ
แต่คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าจิงโจ้กำลังพละกำลังเขาเยอะมาก
เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์อื่นในออสเตรเลีย
คือเขามีสถิติเลยนะคุณผู้ชมคะว่ามีจิงโจ้ก่อเหตุโจมตีคนเนี่ย
บ่อยครั้งมากใช้คำว่าโจมตีเลยนะ
คือเราจะเห็นคลิปหลายคลิปที่เป็นคลิปตลกอย่างเช่น
คนยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่งอย่างเงี้ย แล้วจิงโจ้อยู่ๆก็วิ่งมาแล้วก็กระโดดถีบ ใช่

คือเราสองคนเคยไปเที่ยวออสเตรเลีย ดิฉันไปเนี่ยสมัยก่อนคือนานมากแล้ว อืม
ไปให้อาหารจิงโจ้ไปดูจิงโจ้เขาไม่ได้เขาน่ากลัวเขาแอบมีความน่ากลัวอยู่
ล่าสุดที่ที่ฉันไปมากับเพื่อนกำลังจะนั่งถ่ายเซลฟี่กันสองคนหนึ่งตัว
กินหัวเพื่อนที่ฉันเฉยเลยจ้าแบบตะกุยแล้วก็งับผมจน
ภาพที่ออกมาคือเป็นภาพทุกคนกำลังแบบเงิบตัวขึ้นหนีจิงโจ้
คือหางจิงโจ้เนี่ยแรงเขาเยอะเขาเอาไว้ทรงตัว
ตรงหางเนี่ยแล้วขาเวลาเขายืนขึ้นมาสองขาเนี่ยนะ

ดิฉันว่าหนักเข้าก็มีถึงตายเหมือนกันนะ
ดูสิ ถีบแรงแรงเนี่ย แล้วเขาแล้วเขาซ่ามาก
เขาซ่าจริง งงเลยพอโดนต่อย